คุณผู้ชมค่ะใครที่กำลังอยู่ที่บ้านเปิดหน้าจอไทยรัฐอยู่นะคะ
ทำกับโค้งกับข้าวพี่แม่แวะมาหน้าจอนิดนึง
คือจะบอกว่าจะชวนมาดูอะไรดูคนรักกัน
ณเดชน์ยายาแม่วางตะหลิวมาดูอันนี้ก่อน
คือหลังจากที่คู่นี้นะเขาไปออกรายการมาคุณผู้ชมสาม
เรามีเรื่องแซ่บให้เมาส์กันเลยนะโชว์ซีนหวานกันด้วย
เมื่อณเดชน์เนี่ยนะเขาประกาศกลางรายการบอกว่า
พร้อมแล้วที่จะแต่งกับคนนี้ก็คือน้องยายานั่นเอง
น้องย่าของเราก็ไม่น้อยหน้าคุณผู้ชมบอกเลยว่า
หนูแต่งตัวสวยรอพี่ณเดชน์ทุกวันเลยจ้า

พิธีกรตัวพ่อเนี่ยพี่หนุ่มกัญชัยเนี่ยน้ำตาซึมเลยนะ
ที่จะได้เห็นทั้งคู่เป็นฝั่งเป็นฝาเพราะเห็นน้องมาตั้งแต่เข้าวงการนะ
แล้วล่าสุดนี่นะน้องยายาเนี่ยก็มาร่วมงานอีเวนต์
ก็ได้เล่าถึงโมเมนต์หวานที่ทุกคนพูดถึงเหมือนกัน
บอกว่ายังคงเขินมาย้อนคิดไปถึงวันนั้นน้องบอกหูดับไปชั่วขณะเหมือนกันนะ
แล้วก็ประกาศว่าพี่ณเดชน์เนี่ยยังไม่ได้ขอแต่งนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ไปไหนมาไหนทุกคนเข้ามายินดีกันเพียบแล้ว
พูดขนาดนั้นเหลือแค่พิธีการ
ยาย่าก็เลยขอออกตัวเอาไว้ก่อนว่ายังไม่ได้คุยลงลึกถึงเรื่องงานแต่ง
แต่ยอมรับเลยว่าเป้าหมายของทั้งคู่ก็คือการแต่งงานกันค่ะ
ไม่รู้ต้องไปถามพี่แบร์ค่ะมันคือภาพในอนาคตที่ที่อยากได้ทั้งคู่
ดูเสื้อผ้าตลอดเลยแบบเผื่อไปเที่ยวจะได้รีบรีบ pre-order ไว้ก่อนอะไรอย่างงี้
อยากมีเวลาว่างทั้งคู่ค่ะแบบแบบถ้าถ้าขอไปแล้วแต่งเลยแต่ไม่มีเวลาให้กัน
ก็ยังแบบรอให้มีเวลาให้กันจริงดีกว่า
เป็นไงน่ารักนะเขาก็ตอบชัดเจนนะ
เชื่อเหอะเตรียมพร้อมแบบนี้วันไหนไม่รู้แหละเตรียมตัวให้ดี

ส่วนเรื่องงานบุญบ้านนี้เขาสายบุญอยู่แล้วนะ
ยกครอบครัวไปทำบุญทอดกระถิ่นที่ฉะเชิงเซาพี่แจ๊ค
ยอดบุญคุณเคลียร์หูฟังเลยแจ๊กกะลีน

กระถิ่นซุปตานะแม่
แล้วก็มอบสี่ล้านกว่าบาทนี้นะให้กับทางวัดเอาไปเลยไปสร้างสะพานให้ชาวบ้านได้เดินทางกันสะดวกมากขึ้น
งานนี้ค่ะยายาขอยกความดีความชอบให้พี่ณเดชน์ที่เป็นสะพานบุญ
มาชวนกันร่วมสร้างบุญใหญ่ครั้งนี้ด้วยค่ะ
ยอดที่ได้มาค่ะสี่ล้านนิดๆอะค่ะก็คืองบพอดีเลยกับกับกับที่พระอาจารย์ต้องการในการทำสะพานค่ะ
นุโมทนาสาธุกับทุกคนที่ร่วมบุญด้วยค่ะ
อนุโมทนาสาธุไปแล้วนะดิฉันชอบมากนะที่ยาย่าเขาแบบยืนยันมั่นใจนะว่ายังไงก็เป็นคนนี้นะคะ
เฮ้ยเพื่อนจะแต่งแล้วเหรอ?

เราต้องฝึกคำภาษาอังกฤษไว้บ้างนะไปร่วมงานกับเขาแสดงความยินดี